วันนี้นะคะไทยรัฐทีวีคว้ามาได้ ห้า รางวัลในฐานะสื่อมวลชน
ที่ให้ความสำคัญกับการเสนอข่าวเพื่อจะลดอุบัติเหตุทางท้องถนนให้กับประเทศไทยนะคะ
ภายใต้เป้าหมายที่จะลดอุบัติเหตุบนท้องถนน
เพราะว่าไทยเนี่ยถือว่าเป็นประเทศที่มีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุมากที่สุด

ในงานสัมมนาวิชาการระดับชาติเรื่องความปลอดภัยทางถนนครั้งที่ สิบสาม
ภายใต้แนวคิดลงทุนเพื่อความปลอดภัยทางถนนที่ยั่งยืน
ไทยรัฐทีวีนะคะก็เป็นหนึ่งในสี่สถานีโทรทัศน์
ที่ได้รับรางวัลองค์กรแบบอย่างด้านความปลอดภัยบนท้องถนน
จากนายสุธีมากบุญ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะ
หลังจากผลงานข่าวตลอดหลายปีที่ผ่านมาก็สร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับสังคม
รวมถึงยังมีทิศทางการนำเสนอข่าวเพื่อลดอุบัติเหตุอย่างชัดเจน
โดยนางสาวอาริยาเฟื่องประดิษฐ์กุลผู้ประกาศข่าวจากไทยรัฐทีวี
และผู้ดำเนินรายการรถปลดทุกข์เป็นตัวแทนช่องไทยรัฐทีวี
ขึ้นรับโล่รางวัลดังกล่าวและรางวัลองค์กรสื่อที่ให้ความสำคัญ
กับการพัฒนาศักยภาพสื่อมวลชนด้านความปลอดภัยบนท้องถนน
ขณะที่ผู้สื่อข่าวของไทยรัฐทีวีอีกสามคน
อย่างนางสาวสิริวัณรักษัตริย์นางสาวทิตาภาสิริพิพัฒน์
และนางสาวลินดาอุตมะขึ้นรับโล่ในฐานะสื่อมวลชน
ที่เข้าร่วมโครงการพัฒนาศักยภาพสื่อด้านความปลอดภัยทางถนน
และมีผลงานข่าวสร้างความเปลี่ยนแปลงทางท้องถนน
สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์
คือในฐานะสื่อเราก็อยากเป็นส่วนหนึ่งในการรณรงค์
เพื่อให้คนดูให้ประชาชนตระหนักแล้วก็เล็งเห็นถึงความสำคัญ
ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการลงทุนเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยทางถนนอย่างยั่งยืนนะคะ
เพราะว่าได้ผนึกกำลังของสื่อมวลชนหลายแขนง
เพราะว่าสื่อมวลชนถือว่ามีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนสังคม

ซึ่งกิจกรรมตลอดสองปีที่ได้เข้าร่วมโครงการนี้
ก็ทำให้เกิดปรากฏการณ์ใหม่เกิดขึ้นในสื่อสังคมไทย
ก็ต้องขอขอบคุณโครงการดีแบบนี้อีกทีนะคะ
เพราะว่าปิ๊งเองก็เป็นหนึ่งคนนะคะที่ได้เป็นตัวแทนสื่อของประเทศไทยนะคะ
ได้รับทุนการศึกษานะคะไปดูงานที่ประเทศเคนย่านะคะ
นายธนพงศ์จินวงผู้จัดการศูนย์วิชาการ
เพื่อความปลอดภัยทางถนนนะคะระบุว่า
แต่ละปีมีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุบนท้องถนนบนโลกนี้
ไม่ต่ำกว่า หนึ่งล้านสามแสนคนค่ะ
และมีอีกกว่า ห้าสิบ ล้านคนที่ต้องบาดเจ็บ
ประเทศไทยนั้นมีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ

ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน คนต่อปี
เฉลี่ยแล้ววันละ สี่สิบถึงห้าสิบ คนนะคะ
มูลค่าความเสียหายหรือความสูญเสียนั้นถึง ห้าแสนล้านบาท
ส่งผลให้องค์การสหประชาชาติกำหนดให้ปี สองพันห้าร้อย
เป็นทศวรรษแห่งการปฏิบัติการเพื่อความปลอดภัยทางถนน
เพื่อให้ประเทศสมาชิกร่วมกันกำหนดมาตรการที่เหมาะสม
ลดอัตราผู้เสียชีวิตลงครึ่งหนึ่งค่ะ